ที่โรงแรมเชียงใหม่ภูคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
นายมณิชสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
ครูไทยรัฐวิทยาก้าวสู่วิถีชีวิตใหม่
โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ยี่สิบสี่
คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สองร้อยสี่สิบสาม คนเข้าร่วม
นายมณิชสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐเปิดเผยว่า
การประชุมสัมมนาครั้งนี้สมาคมครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคเหนือจัดขึ้น
โดยการสนับสนุนของมูลนิธิไทยรัฐ เป็นการประชุมทางวิชาการ
เพื่อให้ข้าราชการครูได้เรียนรู้ในการขับเคลื่อนการเรียนการสอน
ให้เป็นไปตามแผนพัฒนาฉบับที่ ห้า ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
รวมทั้งติวเข้มศักยภาพในการออกแบบนวัตกรรมการจัดการการเรียนรู้
เพื่อพัฒนาความสามารถในการคิดของนักเรียน
ปัจจุบันโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่ง
มีนักเรียนประมาณ สองหมื่นสองพัน คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาอีกกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน